กติภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ คุณผู้ชมคะ
นักวิจัยเปิดเผยว่าการเพาะเห็ดด้วยต้นไม้ สามารถที่จะเลี้ยงคนได้นับล้านคนและที่สำคัญช่วยรักษาสมดุลในธรรมชาติ
แล้วก็แก้ปัญหาในเรื่องของผลกระทบการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพอากาศด้วยนะคะ นักวิทยาศาสตร์ในสกอตแลนด์ค่ะ
พบว่าการปลูกเห็ดที่กินได้ไว้ใกล้ๆกับต้นไม้ไม่เพียงแค่เป็นอาหารที่ให้คนนับล้านคนทั่วโลกนะคะ
แต่ยังช่วยลดปัญหาเรื่องของผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศ ด้วยการดักจับคาร์บอนได้อีกด้วย
ด้านของศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์แห่งคณะวิทยาศาสตร์ธรรมชาติของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในสกอตแลนด์นะคะ
เขาระบุไว้ว่าเชื้อราที่เติบโตร่วมกับต้นไม้เนี่ยสามารถใช้เป็นอาหารสำหรับต้นไม้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
เพราะว่าเชื้อลาเหล่านี้นะคะสามารถนำไปสู่การกักหรือว่าการเก็บก๊าซเรือนกระจกได้อย่างดี
ซึ่งหมายความว่าทำให้เราสามารถช่วยบรรเทาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศได้อย่างจริงจัง
ในขณะที่เราเองก็มีการเปรียบเทียบนะคะว่าตัวราหรือว่าเห็ดต่างๆกับอาหารกลุ่มหลักๆกลุ่มเหล่านี้
ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในการที่จะเข้าสู่ชั้นบรรยากาศได้ด้วย
การปลูกเห็ดเป็นแหล่งอาหารที่จำเป็นและก็มีความสำคัญ
ถือว่าเป็นการช่วยส่งเสริมการปลูกต้นไม้ด้วย
เพราะว่าทุกการปลูกเห็ดก็จะมีต้นไม้
และทุกต้นไม้ก็จะมีการเพาะเห็ดเกิดขึ้น
เรียกได้ว่าเห็ดนะคะเป็นได้ทั้งอาหารต่อสุขภาพ
แล้วก็ช่วยสร้างสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานะคะ นอกจากจะช่วยสร้างสมดุลให้กับ
สิ่งแวดล้อมแล้วยังดีต่อสภาพอากาศของเราแล้วก็ทั่วโลกอีกด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้คือ